เวียนไก่ชนที่นครปฐมใช่ไหม

ฝ่ายที่ไก่แพ้เนี่ยไม่พอใจยกพวกตะลุมบอลแล้วชักปืนไปยิงเจ้าของไก่ที่ชนะนะ
เอาดูภาพเหตุการณ์อีกสักหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งนะครับ
โอ้นี่ตอนที่ชนะแล้วโหร้องกันเห็นไหมฮะ

แล้วจังหวะตรงนี้เนี่ย
ทางอันนี้คนนะไม่ใช่ไก่ชนนะ

ท่านผู้ชมครับนี่คือสังเวียนไก่ชนวรวิทย์นะครับ
ในพื้นที่ตำบลดอนพุษาตำบลดอนตูมอำเภอ ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ

ในภาพจะเห็นสองกลุ่มเนี่ยชกต่อยกันชุลมุนวุ่นวายนะครับ
หลังจากไก่ชนที่ชื่อเพชรเอกซุ้มเพชรเจริญสุขไปชนะนะฮะ
เจ้าของฝั่งคนที่เชียร์ก็พากันดีใจนะฮะ
เจ้าของกับฝั่งคนที่ชนะนี่เขาก็ดีใจนะครับ
ส่วนฝั่งไก่ชนตัวที่แพ้เนี่ยตัวที่แพ้ชื่อเจ้าเสือเตี้ย
จากซุ้มน้องยาดา ก็ไม่พอใจ
ถามว่าทำไมไม่พอใจเงินเดิมพันรอบนี้เนี่ยมันสูงถึงแสนหนึ่งหมื่นบาท

เงินเดิมพันมันสูงมากนะครับ
จนกระทั่งเบนส์นะฮะเบนส์เหล่างามอายุยี่สิบเก้าปี
เจ้าของไก่ตัวที่แพ้คือเจ้าของเจ้าเสือเตี้ย
เดินปรีเข้ามาชี้ด่าทอโวยวายใส่กลุ่มผู้ชายสวมเสื้อสีชมพู
แต่จังหวะที่กำลังชกต่อยกันอยู่นี่นะฮะ
เบนส์เนี่ยวิ่งกลับไปหยิบปืนที่ซ่อนมาในรังไก่
พกใส่เอวด้านหลังแล้ววิ่งกลับเข้ามาที่สังเวียน
ชักปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
นี่ เบนส์นะอ่า
แล้วก็นำยิงใส่ พิรุณยศเครือวัยสามสิบเอ็ดปี
ที่เราเขียนลูกศรเอาไว้นี่นะฮะที่ชี้ไว้พิรุณนี่นะ
กระสุนเข้าหัวไหล่หนึ่งนัดเอวหนึ่งนัดขาหนีบหนึ่งนัดสามนัด
ล้มคว่ำลงกลางสังเวียนนะฮะ
เขาก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้าย

คือแม้ว่านายพิรุณจะถูกยิงล้มลงไปแล้วตอนนั้น
แต่ว่ากลุ่มในเบนส์เนี่ยยังพยายามจะเอาเก้าอี้ฟาดซ้ำอีกนะฮะ
แล้วทั้งหมดก็พากันแยกย้ายหลบหนีไปในเบนส์นี่
ใช้รถฟอร์จูเนอร์สีขาวหลังคาดำนะฮะ
หมายเลขทะเบียนเก้าแปดสองเก้านครปฐมเนี่ยหลบหนีไป
แล้วก็พาไก่ไปด้วยนะ เจ้าเสือเตี้ย ที่ตีแพ้เนี่ยเบนซ์ก็พา ค่ะ
ไปด้วยนี่นะฮะ ตัวที่ชนะนี่ชื่ออะไรนะ เพชรเอกซุ้ม เพชรเจริญสุขอันนั้นตัวชนะนะครับ เพชรเอกซุ้ม
เราได้วงจรปิดช่วงที่เบนส์ขับรถหลบหนีนะครับ
ฟอร์จูเนอร์สีขาวนะฮะ หลังคาสีดำนี่คันนี้นะครับ
หนีไปพร้อมกับ ดำนะในดำนี่เป็นคนเอาเก้าอี้เนี่ย
ที่ถือเก้าอี้ฟาดในคลิปอะ ฟาดคนตายที่ถูกยิงไปแล้ว
ยังเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ยเบนส์ไปพร้อมกับดำ
นี่นะฮะช่วงเวลาเกิดเหตุคือสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
รถฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับผ่านถนนเส้นหน้าวัด
หัวถนนตะบนดอนพุษาห่างจากจุดเกิดเหตุแปดร้อยเมตร

ผ่านไปไม่ถึงยี่สิบวินาทีนะครับมีรถตำรวจสพดอนตูม
นี่ขับย้อนทางไปเพื่อจะไปที่จุดเกิดเหตุ
แต่ความจริงคือในเบนส์นี่ขับฟอร์จูเนอร์สีขาวหลบหนีไปแล้ว

ตอนนั้นตำรวจก็คงจะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครรถคันไหนเป็นใครอะไรยังไง
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่เราไปไล่มาได้นะฮะหลังเกิดเหตุนะครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็ไปที่สนามไก่ชนนะฮะ
พบว่าสนามไก่ชนแห่งนี้เป็นสนามใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
สังเวียนไก่ชนวรวิทย์ในพื้นที่ตำบลดอนพุษาอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
เป็นสนามไก่ชนที่ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งเขาจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยแปดสังเวียนด้วยกันนะฮะ
ในสนามไก่ชนแห่งนี้ ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นสังเวียนที่อยู่ด้านในสุดของสนามนะครับ
จะมีที่นั่งอัธจันทร์ล้อมรอบเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ยังมีคราบเลือดรองเท้าแล้วก็เสื้อของผู้ตายเนี่ยตกอยู่ในพื้นที่
ผู้ดูแลสนามไก่ชนบอกว่าที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยค่อนข้างเข้มงวด
จะเข้ามาต้องตรวจกระเป๋านะค้นกางเกงตรวจเสื้ออะไรต้องดูหมดว่ามีการพกอาวุธติดตัวมาหรือเปล่า
จากนั้นใครจะเข้ามาต้องซื้อบัตรเข้าชมราคาสี่สิบบาท
แล้วต้องโชว์บัตรหน้ากล้องวงจรปิดนะที่หน้าประตูทางเข้าด้วย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ถ่ายภาพอะไรเอาไว้นะฮะเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะฮะ
ในเบนส์เนี่ยเข้ามาเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ที่เข้ามาในสนาม
เป็นลำดับที่เก้าสิบแปดค่ะอ่าส่วนในเบนส์พกปืนเข้ามาได้ยังไงนะครับ
ผู้ดูแลบอกว่าแอบซ่อนในกล่องเก็บอุปกรณ์ชนไก่
ซึ่งตรงนั้นจะไม่มีใครเข้าไปตรวจค้นได้อยู่แล้วอ่าซ้ายมือเห็นไหมฮะ อ่า
พอตรวจค้นอาวุธอะไรในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงในกระเป๋าติดตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
แลกบัตรซื้อบัตรสี่สิบบาทนี่เบนส์ได้ เบอร์เก้าสิบแปด
แล้วก่อนจะเข้าไปต้องถ่ายรูปแชะตรงนี้ก่อน ค่ะจะได้รู้ว่าใครเบอร์ไหน
ถูกต้องเป็นหลักฐานในการตามตัวเวลามีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
แต่ทีนี้ปืนเนี่ยเขาซ่อนในกล่องอุปกรณ์ชนไก่
เอาลองฟังหน่อยนะฮะทางเจ้าของสนามชนไก่บอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
ก็ต้อง ในส่วนของสนามเขานะเขาก็ต้องฟ้องคนก่อเหตุด้วยนะ
ทำให้สนามเขาได้รับความเสียหาย
ซุกซ่อนมาจากกับกล่องที่เขานำมาด้วย
เป็นอุปกรณ์ที่เขาใส่มาเลือกเครื่องไก่นะครับ
เขาอยากซ่อนมาเนี่ยเราคาดไม่ถึงจริง
ดูเหตุเหตุและผลอีกทีว่าเราจะดำเนินการ

อันนี้เป็นเรื่องความเสียหายของสนามเขาอะนะ

ทีนี้โอ้โหมันก็ต้อง
คนเรามันจะเอาเข้ามามันก็หาที่ซ่อนจนได้เห็นไหมฮะ
ก็ต้องหาทางแล้วล่ะว่าจะตรวจสอบยังไงใช่ไหม

ตำรวจก็ระดมกำลังตรวจคนบ้านพักของในเบนส์นะฮะ

จากการไปตรวจค้นจุดแรกเนี่ย

หน้าบ้านก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ

พ่อกับแม่บอกว่าลูกชายไม่ติดต่อมาเลยนะ
แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าลูกชายติดต่อมาเนี่ย
เดี๋ยวจะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ไปมอบตัว
อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นบ้านของเบนส์นะฮะ
ไปเจอเมียในเบนส์นะครับขับรถ บี เอ็ม สีนี่ฟ้าฟ้ากรมท่าคันนี้นี่ฮะ กลับเข้ามาที่
ไปถึง หลังบ้านนี่มีกรงไก่ชนอยู่สิบกว่ากรง
ข้างบ้านมีถังน้ำแข็งอีกสิบกว่าสิบกว่ารัง นี่กรงไก่นะฮะ ค่ะโอ้นี่
ได้เจอตานะตาของเบนส์บอกว่าเบนส์เนี่ยเขามีลูกสาวสองคน
คนโตเรียนอนุบาลสองคนที่สองอายุเพิ่งเจ็ดเดือน คือถ้าหลานชายดูข่าวอยู่เนี่ย
ตาอยากจะบอกเลื่อนบอกว่า ให้ออกมามอบตัวเถอะ
ของผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็คือนายพิรุณนะฮะ
ก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่อำเภอกำแพงแสน
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
รุนสามีมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เมื่อวานเธอก็ไปกับสามีด้วยนะ

หลังจากชนไก่เนี่ยไก่ของสามีชนะ
ฝั่งตรงข้ามคือไก่ของในเบนส์ไม่พอใจ

ทีนี้มันก็ชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าพักพวกสามี

ก่อนที่ในเบนส์จะเอาปืนมายิงสามีจนเสียชีวิต

คือเขาบอกว่าลูกสาวคนโตวัยแปดขวบเนี่ย

ก็เลยเห็นเหตุการณ์ เป็นเป็นห่วง
แต่ก็พยายามพาลูกหลบก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลงด้วย ถ้าวันนั้นลูกไม่ไปก็น่า จะไปช่วยแฟนแล้วค่ะ

ใจไม่อยากคิดอะ

พยายามเรียกบอกว่าลูกอยู่นี่นะ

เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย

ไก่ตัวที่ตีชนะเนี่ย

นายพิรุณผู้ตายเนี่ยนะฮะ แข่งกี่รอบแล้วพี่

เพชรเอกซุ้มเพชรเจริญศุกร์

นี่มันจะรู้ไหมเนี่ยว่านายมันก็ตายซะแล้ว

มีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
ในภาพในกล้องวงจรปิดเลยเนี่ย

เงินเดิมพันรอบนี้สูงถึงแสนหนึ่ง

นี่จังหวะนี่ ตอนชนะนะนี่พอชนะปุ๊บเขาก็เฮแล้วทีเนี้ย
พันแสนหนึ่งเขาก็วิ่งลงมาอย่างนี้กัน จังหวะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายในเบนซ์
ที่แพ้นะฮะ ตะโกนข้ามฝั่งให้อวัยวะเพศชายข้ามฝั่งมา
เดี๋ยวขอดูตรงตรงนั้นก่อนตรงในสังเวียนก่อน
จังหวะเฮลั่นกันอยู่นี่ คือเพื่อนผู้ตายบอกอีกฝั่งอะ
ตะโกนให้อวัยวะเพศชายข้ามฝั่งมา ทีนี้มันก็เลยชุลมุนวุ่นวาย
เพราะคำคำเดียวนะ แล้วฝั่งนั้นก็ลงมาแล้วก็บุกมาถึงฝั่งพวกเขามาผลักพวกเขา
ก็มีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น แล้วตัวในเบนส์เจ้าของไก่ที่แพ้ก็เลยวิ่งออกไปใช่ไหม
แล้วไปเอาปืนที่ซ่อนอยู่ในรังไก่ แล้ววิ่งกลับเข้ามาแล้วก็มายิงนายพิรุณ
พอยิงเสร็จเนี่ยในดำยังเอาเก้าอี้ฟาดอีก ทั้งทั้งที่พิรุณถูกยิงไปแล้ว
สาเหตุที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าไก่ชนฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เคยชนะการเดิมพันธุ์ด้วยวงเงินหลักล้านมาก่อน
แต่ไม่ได้ชนะเจ้าเพชรเอกซุ้มตัวนี้นะ
เคยตีไก่อะชนะเจ้าเสือเตี้ยเนี่ยชนะแบบเดิมพันหลักล้านก็ชนะมาแล้ว
แต่เมื่อวานเนี่ยมาพลาดท่า แพ้ให้กับ เจ้าเพชรเอก
เจ้าเพชรเอกนะฮะขออภัยชื่อเพชรเอกอยู่ซุ้มเพชรเจริญศุกร์
เมื่อวานเนี่ยมาพลาดท่าหลักแสนให้กับเพชรเอก
เขาคงไม่คิดว่าจะมาแพ้ในวงเงินเล็กอะไรอย่างนี้
อาจจะคิดว่าเพชรเอกไม่เก่งหรือยังไงเนี่ยก็เลยทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจ
ไก่แพ้ปุ๊บไก่แพ้ปุ๊บแล้วมีเสียงคนให้มา
แล้วก็มีพวกพวกเพื่อนกันนี่แหละครับก็ถามใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ถามว่าให้ใคร
นี่เขาทีบลงมาเลยทีบลงมาจาก ที่เชียร์นะทีบลงมาปุ๊บทีนี้ก็ มาต่อยกัน
ตอนแรกไม่มีปืนเขาวิ่งกลับไปเอาปืนมา

ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ

นายพิรุณผู้ตายก็ดูแลอยู่

ทีนี้ตีไก่เมื่อวานไม่รู้ว่าได้งงได้เงินกันหรือยังนะ

เขาขอฝากประกาศขายเจ้าเพชรเอกเลยก็แล้วกัน

เงินที่ได้จะเอาไปช่วยเหลือ

ท่านผู้ชมครับสังเวียนชนไก่ใช่ไหม

ระดมกวาดล้างเรื่องของปืนเถื่อนอาวุธปืนผิดกฎหมายใช่ไหม
กระทรวงมหาดไทยนะ จริงๆชนไก่นี่ถูกกฎหมายไหมคะ อ่า
เป็นกีฬาพื้นบ้าน อนุญาตแต่ต้องขออนุญาต อนุญาตให้
จะมีไก่ชนวัวชนมวยชกมวยเนี่ยพวกนี้ต้องขออนุญาต
ทีนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยเนี่ย มันจะมีผลอะไรไหม
ก็วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล
แล้วก็คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ค่ะ
ซึ่งดูแลเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
มาเฟียแล้วก็อาวุธปืนอะไรพวกนี้
นี่วันนี้ลงพื้นที่สังเวียนกลชนไก่ตรงนี้ทันทีเลยนะฮะ
มาทั้งคู่เลยเหรอคะ ทั้งคู่เลยฮะที่นครป

ก็เอาปืนมายิงไล่ยิงกันอย่างเงี้แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม ในการควบคุมเรื่องของอาวุธปืน นั่นน่ะสิ
นี่ฮะคุณอนุทินบอก
ก็คงต้องใช้นโยบายเข้มงวด
มันถือว่ามันเอาปืนเข้ามาก่อเหตุอย่างนี้
คนก่อเหตุก็ต้องว่ากันไปตามคดีทางอาญาไล่จับกลุ่มอะไรกันไปนะฮะ
แต่ว่าสังเวียนชนไก่ตรงนี้เอาเป็นว่า
สั่งเพิกถอนใบอนุญาต นั่นไง
สนามชนไก่แห่งนี้ ปิดเลยว่างั้น
ส่วนเจ้าของสนามชนไก่จะไปฟ้องอะไรคนก่อเหตุอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เขาก็ต้องดูเรื่องของความเข้มงวดในการมีมาตรการดูแลตรวจตราใช่ไหม
นี่นะฮะส่วนผู้ก่อเหตุในเบนส์นะครับ
ที่ดอนตูมที่นครปฐมนะฮะตอนนี้ยังไม่ติดต่อเข้ามอบตัว
พดอนตูมแล้วก็ชุดสืบสวนภูทรภาคเจ็ด
กำลังสืบสวนเพื่อจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ ตามกันต่อนะสำหรับกร